ร้องได้ให้ล้าน

เรากลับมาตรงนี้ดีกว่าค่ะคุณป๋าตอน
นี้ในวงกลมศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะโล่งเตียนมาก

คุณพลพันลาวคุณคุณแผนคุณปัญญา
คุณลุงพลอยนะครับคุณสมศรีเพิ่งเข้ามาวันนี้

ใครเอ่ยจะได้ขึ้นมา

เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ขบวนการคัดสรรค่ะ

ในที่สุดก็มีผู้กดนะครับ
คุณขุนแผนนะครับ แสนสถาน

นักร้องงานเลี้ยงนะครับ

เป็นคำตอบ

ถูกครับ คุณขุนแผนขึ้นมา

สิบแปด ปี บ้านอยู่จังหวัดตราด อาชีพของผมนั่นคือตัดยางมั่ง
รับจ้างทั่วไปตอนนี้แต่งกิ่งเงาะต้นละสามสิบบาท
มันก็ไม่พอกินเนาะบังเอิญมีคนแนะนำว่าให้มาร้องเพลง
โดยเพราะเพลงลูกทุ่งผมโอ้โหดีใจสุด
เพราะผมร้องได้เป็นพันๆเพลงอะแต่เขาบอกว่าต้องร้องให้ถูกเนื้อนะ
เพราะเราจนเนาะต้องเอาเงินมาซื้อสังกะสีหลังคารั่ว
เอาเงินใส่ยางซื้อปุ๋ย เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆเลย
ตัดสินใจมาร้องได้ให้ล้านต้องเอาเงินแสนไปให้ได้
เพื่อจะไปทำตามความฝันเพื่อเผื่อขอเมียด้วย
เป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับ เชียร์ผมด้วยนะครับ
เพื่อสังกษีพี่จะสู้หลังชนฝา
เพื่อขอบรั้วพี่จะสู้สุดแรงกล้า
และเพื่อเมียของข้าพี่สู้ใจขาดดิ้น
จังหวัดตราดมีให้กรีดทั้งหมดกี่ไร่ครับ
แค่สี่ไร่ไร่หนึ่งเขาจะปลูกประมาณเจ็ดสิบต้น
อันนี้ผมสี่ไร่เนี่ยผมปลูกไปสักพันต้นเนี่ย
ก็คืออัดเข้าไป แน่นเลย
นี่กรีดกรีดต้นนี้นี่หันไปกรีดต้น
เนี่ยของ จิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ แล้วต้นมันติดกันมาก

ลูกกรุงสตริงลูกกึ่งหมอลำหมอลำก็ได้

ได้เยอะเกิดมาก็ร้องมันก็ฟังเพลงมาเลย
ก็ฟังได้แต่ผมฟัง ประมาณแค่สองครั้งหรือสามครั้งก็คือ

เลย นั่นไง จำได้ ได้เลย มันเด็กปัญญาดี

เดี๋ยวก่อนแต่งตัวเนี่ยลักษณะไม่ใช่ศิลปินไทยแล้ว
ศิลปินไทยไม่มีแต่งอย่างนี้ลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเอลวิส
เอางี้ดีกว่าไหนเอลวิสมาแล้วเนี่ยสักเพลงหรือลีลา

วิสเพรสลีย์
โอ้โห คุณป๋า ผมรู้ยังไงก็ไม่ใช่เอลวิส

แล้วมีท่านี้ท่านี้กล้วยเชิญยิ้มนะฮะ

ไม่เอ็นวิทย์ไว้เอ็นขาด

โกรธแล้วแล้ว
ไปลงบ่อโคลนไง

ขอนิดนึงขอนิดนึงได้ไหม
เราเรียกว่าคนเรามีดนตรีในหัวใจ
เขาเรียกว่าคนเรามีดนตรีในหัวใจไม่ว่าจะชาติภาษาไหนก็สื่อสาร

กำลังตีตัวเครื่องบินมาเมืองไทยเลยนะคะ

จะพาตัวไปอเมริกาครับ

ทางด้านล่างของเราก็จะมีผู้มาเสริม

แล้วก็แหมรู้สึกสร้างสีสัน

เหมือนกับเขาจะป้ออะไรกันอยู่ข้างล่าง ค่ะนะคะต้อนรับด้วยนะคะสำหรับคุณหนูนาค่ะ คุณหนูนา โอ้โห ผมจองผมจอง เสียงตำแหน่ง ไปนู่นไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากจะคุย สูงเงาจัดละ ขาวโจ้
นี่ ฮะ อะไร นี่ไง เดี๋ยว ตรงไหนที่ว่าสวย
เตี้ยก็เตี้ย ใช่ อ๋อเขาเหรอเขาเหรอ ไม่แต่หนูมารายการ

เหมือนมีพ่ออยู่ข้างๆ วันนี้มันมีเหมือนตรงเนี้ย

จุดหนึ่ง ชายสองหญิงหนึ่งอันนี้ก็จุดหนึ่งชายสองหญิงหนึ่งอันนี้ก็จุดหนึ่งชายสองหญิงหนึ่ง จุดหนึ่ง เอาละครับต้อนรับคุณหนูนาคุณหนูนานะครับ ทั้งหกท่านนะครับวันนี้นะครับ ต้องอยู่ ค่ะ
ต่อกับพวกเราพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันในวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าวัน

หมดแล้วหมดลงที่คุณขุนแผน

เรานะครับ อีซูซู ดีแม็กซ์ ครับ

มีเพชรอ้า เจอหนูนานี่ใช่ เป็นอะไรครับเนี่ย

ฆ่ามัน ฆ่ามัน

อยู่ในความทรงจำและอยู่ในหัวใจของพวกเราไปตลอดใช่แล้วนะครับคุณขุนแผน